คุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐค่ะคุณผู้ชมนะขอย้อนวันละกัน

กลับไปเลยนะคะอังสุมารินสองห้า
เพิ่งเกิดได้แค่ไม่กี่ปีเอง
ย้อนไปเจอพี่กวางค่ะกับมนชนกนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
เชื่อว่าพี่ป้าน้าอาคงตราตรึงกับบทบาทนี้แน่นอน

ใช่อังสุมารินโกโบริ
กวางกมลชนกนี่แหละค่ะไม่ว่าว่าบทบาทไหนนะพี่กวางก็เอาอยู่จริง
ล่าสุดคุณผู้ชมก่อนโควิดพี่กวางเนี่ยก็รับละครเรื่องใหม่เหมือนกัน
บ่วงใบบุญพลิกนะมาเล่นบทร้ายสุดเลยอยากดูเหมือนกันนะ
แต่ว่าแต่อุปสรรคไม่ใช่อยู่ที่การแสดงนะคะ
อยู่ที่พี่กวางเนี่ยกลัวการสวอปค่ะ

พี่กวางบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตั้งแต่มีโควิดระบาดมา

ปฏิเสธงานหมดเลยค่ะเพราะว่าเป็นห่วงครอบครัว
ที่มีคุณแม่อายุเยอะแล้วก็ลูกสองคนก็ยังไม่ได้ฉีดไง
รอจนลงทะเบียนแล้วก็ได้ฉีดเอสต้านะเซเนก้ามาสองเข็ม
พอมั่นใจแล้วต้นเดือนตุลาคมก็ออกมาถ่ายละครต่อแล้วกัน
แล้วด้วยค่ะความที่รักงานมากเลย
สิ่งที่พี่กวางไหว้พระขอพรคือ

ส่วนเรื่องทำช่องยูทูปว่างพี่กวางก็ยังจับกีต้ามาร้องเพลงนะ
ก็มีทั้งโคเวอร์แล้วก็แต่งใหม่ให้แฟนได้ฟังกันค่ะ
ไม่ธรรมดาค่ะเสียงพี่กวานเพราะขนาดไหน

รายการอะไรติดต่อมาก็ไม่รับเลย
เขาติดต่อมานะละครอะไรติดต่อมาหลายเรื่องเลย
ไม่ไม่ยอมรับเลยแล้วก็ไม่ยอมไปอัดรายการร้องเพลงอะไรก็ไม่ไปเลย

เพราะว่าพี่เป็นภูมิแพ้อย่างแรง

อะไร เสียวเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเดือนสองเดือนเนี่ยต้อง โดนอะ ที่ ค่ะ อืม

ยังขอให้ไม่ป่วยขอให้ทีมงานนักแสดงทุกคนไม่เป็นอะไร

เก้ากันยาที่ผ่านมานี่นะคะ คนเราจะต้องการอะไรไปกว่านี้ แค่มีรักที่ดีก็พอ เมื่อชีวิตยังไง

โอ๊ยน่ารักเออ เออค่ะ
ยังไงเราก็ต้องอยู่กับโควิดไปอีกระยะหนึ่งอะนะ